ดูการฝึกของทหารกันหน่อยนะฮะ
เป็นการฝึกยกพลขึ้นบก

เป็นการรบในพื้นที่หัวหาด
แล้วการฝึกนั้นจะเข้มข้นแค่ไหน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ

กับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ

เป็นอาวุธหลักของกองพลฐานราบที่
รักษาพระองค์ที่นำมาร่วมฝึกในครั้งนี้
เพราะมันเป็นภาษณะที่สามารถลอยน้ำได้

มีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ก่อนได้รับภารกิจยึดหัวหาดบริเวณหาดยาว

ต่างเตรียมสัมภาระและยุทโธปกรณ์ขึ้นเรือระบายพล

พายุฝนจะตกหนักตลอดทั้งคืน
แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคให้ต้องยกเลิกการฝึกออกไป

กำลังเครื่องสูงสุดเพื่อขึ้นแตะหาด

ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ของข้าศึกระดมยิงเป็นชุด

จะนำยุทโธปกรณ์หลักขึ้นแตะหัวหาด

เพราะควบคุมพื้นที่สำคัญได้ทั้งหมด

มีความสำเร็จ อย่างดียิ่งครับ

แล้วก็นำแผน ที่วัตถุล่วงนั้น

มาปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม

อุปสรรคข้อขัดข้องนั้นไม่มีครับ
ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร

ถูกนำมาจำลองการฝึกยิงอาวุธ
ในการต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศ
และภัยคุกคามทางเรือด้วยกระสุนจริง
โดยปืนใหญ่ขนาดกลางกระสุนวิถีโค้ง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร

และยิงทำลายเป้าเรือผิวน้ำฆ่าศึกสมมุติ

และการบังคับบัญชาการใช้อาวุธทั้งสองมิติ
ฉากที่เห็นก็เป็นเรื่องของการป้องกัน

อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการป้องกันภัยอากาศ
อันนี้ก็เป็นส่วนของทางสรฟที่เรารับผิดชอบอยู่ด้วย

อันนี้ก็เป็นการตามแผนของกองทัพเรือ หกสิบ
โยบายที่สำคัญที่ผู้จัดการท่านต้องการคือ
ต้องการให้กำลังพลที่เป็นกำลังลบเนี่ย

ทั้งหมดนี้เป็นการฝึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของกองทัพเรือ

รับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ไพศาล สกเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน